เวียดนามผลงานนะครับของไทยตอนนี้เข้ารอบรองไปแล้วเพราะชนะสองนัดรวดครับ

งานดีนะชนะสองนัดติดเลย
ก็นัดนี้ครับเป็นเกมที่ต้องเจอกับทางเจ้าภาพนะครับทีมฮองอัญญาไลนะครับเล่นนัดที่สอง
เอาชนะทาง กังวอนมาก่อนนะครับในชุดอยู่ยี่สิบเอ็ด หกต่อสองแล้วได้ประตูชัยนะครับเกมนี้มีแค่ลูกเดียวครับ
ส่วนฟุตบอลหญิงนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
ทีมชาติไทยลงเล่นนัดแรกครับถล่มคีกิสถานไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ
โดยจิราพรมงคลดีกัปตันทีมเหมาคนเดียว สี่ ประตูส่วนอีก สาม ประตูนั้นได้จากกัญญาณัฐ เชษฐบุตรนะครับ
หลังจบเกมมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมมอบเงินอัดฉีดให้ สองแสน บาท
พร้อมกับชื่นชมเด็กทุกคนนะครับที่มุ่งมั่นตั้งใจแต่เกมสำคัญที่รออยู่ก็คือการพบกับพม่าเจ้าภาพในนัดสุดท้าย
โดยเป้าหมายคือการคว้าแชมป์กลุ่มเพื่อเป็นหนึ่งในแปดทีมในรอบคัดเลือกของรอบสุดท้ายที่จะได้ไปลุย
ศึกเยาวชนชิงช้ำโลกในปีหน้าครับ
ต้องชื่นชมนะคะน้องๆ ยู สิบเก้า ทุกคนนะคะแล้วก็ชื่นชมสตาฟโค้ชทั้งหมด
รวมทั้งผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะคะดรกสมนะคะทางหัวหน้าโค้ชนะคะโค้ชหนึ่งฤทัยเสาทองเวียน
หลังจากดูทีมวันนี้ก็ต้องบอกว่าทีมเล่นเข้าขากันได้อย่างดี แล้วก็ถือว่าเด็กกล้าเล่นมาก
นะคะทั้งที่วันนี้เนี่ยข้อเสียก็คืออากาศตอนช่วงบ่ายสามโมงนั้นอากาศค่อนข้างจะร้อนมากนะคะ
แต่ก็เราก็ต้องเตรียมเตรียมทีมไว้ให้อย่างดีที่สุดค่ะก็แน่นอนแมตช์ต่อไปนะคะก็ยังต้องการสามแต้มอยู่
ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างครับ อุ่นเครื่องนัดสุดท้ายที่ประเทศนิวซีแลนด์แพ้ให้กับทีมชาตินิวซีแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม
โดยนักเตะสาวไทยนับนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ แปด จากศิลวัณอินตามีก่อนที่จะถูกนิวซีแลนด์นะครับยิงแซง สาม ลูกรวดในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายครับ